เนี่ยไฟหรี่สีแดงนะตอนสตาร์ท นะเห็นปะ เออ
เดี๋ยวจะส่งไปให้เจ้าของเขาดู

ฮาวะ

เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมาย
มีคนช่วยตามอยู่ ตามแล้ว
ไม่ใช่คนนี้
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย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
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมาย
สุดท้ายว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
ติดตามให้หน่อย
มันขโมยรถหนูช่วยตามให้หน่อย
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น

แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น
แต่ว่าเมืองนี้ก็ไม่เหมือนกับเมืองอื่น

แม่งไปทางไหนวะ
ครับชื่ออะไร
เหตุการณ์ครับเป็นยังไง อ่าก็วันพฤหัสที่สิบสี่นะฮะอ่า

ติเพื่อมาขอดูรถอ่าขอดูรถเป็น
คาวาซากินินจาสองร้อยห้าสิบ นะครับ มาที่หน้าปากซอย
ผมตากสินยี่สิบเอ็ดผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเขาที่หน้าซอยเขา

พูดคุยกันทั่วไปนะครับ ประมาณ

ได้ขอลอง test รถนะครับ ตอนแรกก็
Test test ในซอยปกติเสร็จทางพี่เขาก็อ้าง
ว่าในซอยมันขับขี่ใช้
ความเร็วไม่ได้พี่ก็ไม่มั่นใจรถน้องจะดี
หรือเปล่า อะอ๋อผมไม่ลองถนนใหญ่ผมก็โอเคขอ
บัตรประชาชนเขาไว้นะครับแล้วก็ไปกับเขาก็
ไปด้วยกันเขาขี่ก่อนผมขี่ตาม นะฮะก็ลองวน
สักรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาขอลงลงอุโมงค์เพื่อ
ใช้ความเร็วเขาจะขอลองเลยถ้ารถดีพี่
ก็ซื้อกับน้องเลยอะไรประมาณนี้นะ
ครับรอบแรกลงอุโมงค์ก็ไปรอผมหน้าบิ๊กซี
รอบสองก็เขาลงอุโมงค์ทีหนึ่ง

ตามเขาไม่ทันแล้วครับ อ่าแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้ พอรู้ว่าโดนอ่าโดนข
ก็เลยไปแจ้งความวันนั้นเลยนะครับ
ตอนตอนนี้ทางตำรวจเขาว่ายังไง อ่าเห็น
ทางคุณตำรวจบอกว่าได้ออกหมายจับนะฮะใช่ออกหมาย
จับนายคนนี้แล้วอยู่ดำเนินการ
จับกุมอยู่นะครับแต่เบื้อง
แต่ลึกกว่านี้วันนี้ผมไม่ทราบแล้วใช่ อ๋อ

แจ้งความไว้แล้วครับใช่ก็แจ้งเบาะแสคุณตำรวจเพิ่ม
เติมนะฮะเห็นเขาบอกว่าอ่าได้ออกหมาย
ดำเนินคดีออกหมายจับแล้วนะครับ เพราะว่านายคน
นี้ก็เห็นเคยมีก่อเหตุก่อคดีอยู่แล้ว
ล่าสุดก็มี มีเหตุไปขโมยรถ
นายจ้างรถกระบะกับเงินเงินเงิน
สดสามถึงสี่หมื่นเห็นเขาแจ้งความไว้ที่ส
บางขุนเทียนนะฮะใช่ไม่รู้ว่าจะ
ตามตัวกันได้ได้ไหมครับ ครับแล้ว
ที่ตามคลิปล่าสุดที่ว่าไปเจอในปั๊มน้ำ
เห็นรูปพรรณสันฐานกับรถเขาตอนแรกเขาไม่มั่นใจว่าจะใช่รถ
คันนี้ไหมที่เป็นข่าวก็เลยส่งมาส่งมาให้ทางเพื่อนผมคุณพจน์นะฮะ
ได้ดูใช่ก็ดูแล้วก็น่าใช่ครับพอดีคนร้ายเขาก็
ไปเติมน้ำมันได้ให้บัตรเครดิตมูลค่าสามร้อยเสร็จก็บิดหนีหายเลย
เห็นน้องเขาแจ้งความไว้เหมือนกันครับแถวเอกชัยครับปั๊มปั๊มน้ำมันแถวเอกชัย